นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีนะคะ
โดยนายทักษิณให้สัมภาษณ์บอกว่าการเลือกตั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แล้วก็การที่ยังไม่มีการประกาศผลอย่างเป็นทางการออกมาจากกรกตนี้เนี่ย

โดยข้อมูลต่างที่ขัดแย้งกันทำให้นายทักษิณ